มาพูดคุยกันต่อกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดแกร่งคนนี้
พี่ตุ๊กชนกวนันนะคะเราก็จะเห็นหลายบทบาทนะคะ
พี่ตุ๊กบอกว่าตอนนี้ทำทุกอย่างเพื่อลูกเลยล่ะค่ะ
คือพี่ตุ๊กเนี่ยเขามีลูกสองคนด้วยกันนะคะ
ก็มีลูกชายกับลูกสาวค่ะแล้วแต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกันออกไป
นะ จริงค่ะตัดเย็บ
ตุ๊กชนกวนันเปิดใจเลยค่ะว่าตอนนี้
พี่ถ่ายละครทั้งหมดหกเรื่อง
ปิดกล้องไปแล้วสี่แต่ยังรับได้อีกนะคะ
อย่างที่บอกไปทำทุกอย่างเพื่อลูกค่ะนะคะ
อันนี้เชอรี่บอกเขาถักทอเย็บพงเย็บผ้าเป็นหมดเลย

ขณะที่ลูกชายคนเล็กชอบกีฬาแนวสปงสปอร์ตเนี่ยค่ะ
แต่พี่ตุ๊กก็ไม่ได้คาดหวังให้ลูกเข้าวงการนะคะ
ทุกวันนี้พี่ตุ๊กพูดเลยค่ะบอกว่าขอทำงานเหมือนติดหนี้ร้อยล้าน
ใช้คำนี้เลยค่ะถามว่าเหนื่อยไหม
ตุ๊กก็บอกตรงว่าเหนื่อยแต่ก็มีความสุข
เห็นลูกได้เติบโตในวิธีทางที่ตัวเองชอบค่ะ

ลูกชายอาจจะค่อนข้างชอบกีฬาชัดเจนอย่างเดียว
แต่ลูกสาวก็ชอบทั้งกีฬาชอบทั้งร้องเพลง
ถ้าใช้คำว่าคุณแม่สุดแกร่งก็ได้นะสำหรับพี่ตุ๊ก
ก็ขอบคุณมากค่ะก็ได้แก่งได้อีกแหละก็

พักไม่ได้พักไม่ได้ป่วยไม่ได้ตายไม่ได้พักไม่ได้
ยังว่างอีกนะนี่เดือนนี้ปิดพร้อมกันสี่เรื่องนะ

ทำงานให้เหมือนเป็นหนี้ร้อยล้าน

คุณพ่อคุณแม่แหละทุกคนทำงานให้เหมือนติดหนี้ร้อยล้าน

ใช่ค่ะทำงานเหมือนใช้หนี้แล้วก็ใช้หนี้จริงไม่เหมือนเขา
เป็นไรการมีหนี้ทำให้เราขยันแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น
ดาลใจนะคุณผู้ชมนะมองบวกนะ